ที่ขอนแก่นขอนแก่นนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ถ้าพูดถึงไก่ย่างเขาสวนกวาง ต้นกำเนิดต้นตำรับ
เขาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะ ใช่ค่ะดังมากเลย
เขาสวนกวางแต่นี่ฮะบรรยากาศปกติแล้วเส้นทางแถวเนี้ย
ที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะร้านจะเต็มไปหมด
ไก่ย่างเขาสวนกวางตอนนี้เนี่ยเงียบเลยจากเดิมเนี่ยมีสามร้อยกว่าร้าน
เหลือแค่สิบกว่าร้านนะฮะของดีประจำอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
สามร้อยเหลือสิบกว่าร้านเองเหรอคะ ถูกต้องครับนี่ฮะ
แต่เหลือสิบกว่าร้านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ายอดขายจะดีนะ
อย่างร้านนี้นะที่เราไปคุยด้วยเนี่ยนะครับ
บอกว่าปกติเนี่ยที่มีหลายล้านเยอะเนี่ยนะขายวันหนึ่งเนี่ยสองร้อย สามร้อยตัว
เดี๋ยวนี้เหลือไม่กี่ร้านก็ขายได้แค่วันละยี่สิบตัวได้
ต้องขายออนไลน์ไปด้วยนะฮะในตอนนี้นะครับ
ไก่ย่างเขาสวนกวางริมถนนมิตรภาพอำเภอเขาสวนกวางที่ขอนแก่นเนี่ย
ปกติคนเยอะมากตอนนี้เงียบเหงาเลยนะฮะเจ้าของร้านที่คุยกับเรานะครับ
บอกว่าบรรยากาศเงียบเหงาแบบนี้เนี่ยมันตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะ เป็นมา ตั้งแต่มก รามาแล้ว
ขายเนี่ยลดลงไปร้อยละแปดสิบได้ จากปกติขายวันหนึ่งเกือบสองร้อยตัว
ช่วงนี้ไม่ถึงยี่สิบตัว ร้านเล็กเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ
ยิ่งตามแบบเป็นเพลิงริมถนนเนี่ยปิดเลยนะ
วันหนึ่งบางร้านบอกขายได้ตัวเดียว ขายได้สองตัวก็มีนะฮะ
ตอนนี้แย่เลยนะฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
จากไก่ย่าง ร้านสองข้างทางนี้เนี่ยที่เป็นแผงลอยประมาณสองร้อยกว่าร้าน
ฝั่งละร้อยกว่าล้านอย่างเงี้ยเหลืออยู่ประมาณไม่ไม่ถึงสิบล้าน
ปิดไปหลายร้านแล้วค่ะเพราะว่ามันไม่มีรถวิ่งเลยอะค่ะ
เนี่ยอย่างนี้เปิดเนี่ยปิดไปหมดแล้วค่ะ
ไม่เปิดก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร แล้วลูกน้องก็ยังต้องต้องดูแลลูกน้องก็ต้องเปิดอะค่ะ
สถานการณ์แบบนี้แย่มากเลยค่ะธุรกิจเราแย่มาก
สถานการณ์โควิดนะฮะ คือทางร้านเนี้ยบอกว่ายังพอเปิดได้
ก็หวังประคับประคองให้สามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็พยายามใช้แบบขายส่งแบบออนไลน์แพ็คหีบห่อศูนยากาศอย่างดี
ส่งปรายศนีย์ให้กับลูกค้า ช่วยกันอุดหนุนแล้วกันนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องสั่งปรายศนีย์นี่แหละนะใช่ค่ะ
ย่างเขาสวนกวาง น่าทานมากเลยนะคะ

จริงค่ะเอาใจช่วยด้วยนะคะสำหรับทุกธุรกิจนั่นแหละ